นี่สีสันของการแข่งขันกีฬาที่จังหวัดอ่างทอง
น้องหนูเขาก็มาโชว์การแข่งขันที่แบบว่าเล่นแบบเต็มที่
สู้กันสุดมันมันฮามาก
ไปติดตามเลยครับที่จังหวัดอ่างทอง
คึกคืนเต้นไม่สนใจใครเลย เต้นกระโปรงกระพือเลยคุณ
เนี่ยครับเต็มที่ตลอดทั้งงานที่โรงเรียนอนุบาลวัดอ่างทอง
จังหวัดอ่างทองเขาจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีบัวชมพูเกม
ชื่อน่ารักจ้ะ ดูสิครับโอ้โหแต่ละชนิดกีฬานะครับ
แข่งขันกันมันมากแล้วเขาแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่สีนะ
มีสีแดงสีเหลืองสีเขียวและสีฟ้า เฮ้ยเก้าอี้ดนตรีก็มี
เดี๋ยวจะให้ดูเป็นชนิดกีฬาไปอย่างแรกนี่ไปดูการแข่งขันวิ่งกันก่อน
ดูดูนี่ทันไหมเธอแต่เธอไม่ทันงั้นวิ่งชิวแล้วก็มาเต้น
ชนะจ้าสบายสบายจิตสบายใจแบบนี้
แต่ไฮไลท์ของกิจกรรมในครั้งนี้ไม่ใช่แค่วิ่งนะ
เก้าอี้ดนตรี น้องใบตองคุณชอบใช่ไหมล่ะ
ฉันชอบมากเลยฉันแย่งเก้าอี้หักทุกตัว
ดีไม่ขาหักนี่ดูคนนี้นี่ก็ไม่รู้ไปโดนตัวอะไรมา
ดีดกว่าเพื่อนเขาเลย
ให้มาแข่งเก้าอี้ดนตรีไม่ได้มาดีดแข่ง
นี่เสื้อเหลืองคนนี้คุณจับตาให้ดีเขาไม่ธรรมดา
ตั้งแต่รอบแรกยันรอบสุดท้าย
สามารถคว้าเก้าอี้ได้ทุกครั้งเมื่อดนตรีจบ

เฮ้ยคุณทำเป็นเล่นไป

เพลงจะจบยัง

ฉันก็รอว่าเมื่อไหร่ นี่จบแล้ว เป็นไง
บอกแล้วไม่ได้มีแต่ลีลาอย่างเดียว
ใส่ซ้อมที่บ้านทุกวันอะนี่ดิฉันว่าเป็นเพราะใส่เสื้อซุปเปอร์แมนหรือเปล่า
แถมเป็นแชมป์ด้วยก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับชัย
ชนะในครั้งนี้กับเจ้าแม่เก้าอี้ดนตรี
ยอดอะคุณต้องบอกเลยนะว่าเห็นลีลาท่าทางแบบนี้
อยู่บ้านแย่งเก้าอี้กับแม่นั่งแน่นอน